สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ วันนี้ได้กินมิ้นช็อกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างแองจี้ลิ้นช็อก มันก็ไม่แย่นะแม่มันก็มันก็ไม่ใช่เหมือนยาสีฟันให้เขารีวิวกันนะ อ๋อเหรอ

คือมิ้นท์ชอบกินมิ้นช็อกมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ตั้งแต่สมัยแบบไอติมตอนเด็กเรียนโรงเรียนอะไรอย่างนี้
ไอ้นั่นพี่ไปกินมิ้นช็อกที่เป็นไอติมที่สิงคโปร์มาแล้ว

ไม่ใช่ไปกับเด็กหลานแฝด

เพื่อไทยกับก้าวไกรต้องอยู่คู่กัน
ก็เขาแต่งงานกันถูกไหมล่ะ เขาแต่งงานกันแล้ว ใช่มั่นกันแล้วเรียบ
ซึ่งวันนี้เขาบอกมีการกอดกอดมีประชุมที่
วันนี้เป็นวันคุยประชุมเรื่องของการทำงาน
เป็นวงเจรจาก็ว่าได้ซึ่งเขานัดกันไว้แล้วล่ะว่าจะไปประชุมที่ทางที่ทำการของพรรคประชาชาติของอาจารย์วันนอร์
เพราะว่าก็ถือว่าอาจารย์วันนอเป็นคนกลาง

อ่าก็เลยแบบเอาไปตรงนั้นก็แล้วกัน
เนี่ยค่ะบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้นะคะ
สำหรับหัวข้อการประชุมสามเรื่อง
เรื่องแรกคือความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล
เรื่องที่สองคือการจัดทำนโยบายบริหารประเทศ
และเรื่องที่สามก็คือการมอบหมายภารกิจให้กับคณะทำงานนะคะ

พักใหญ่ก็ให้ส่งตัวแทนพักละสี่คน
ส่วนพักเล็กเนี่ยก็ส่งพักละสองคนนะคะ
โมงครึ่งก็เพิ่งจะมีแถลงไป
หลังเราคงจะได้เห็นคุณพิทาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติเยอะขึ้น
พอแถลงทีก็ต้องแถลงสองภาษา

แล้วก็พอมีสื่อต่างชาติถามก็ต่อไป
ซึ่ง การประชุมเขาบอกว่า

คณะกรรมการประสานงานจะมีการนัดครั้งต่อไปคือหกมิถุนายน
คราวนี้จะไปจัดที่พักเพื่อไทยแล้ว
แล้วช่วงเปลี่ยนผ่านคณะกรรมการประสานงานนะคะ
เขาจะมีการตั้งคณะทำงานมาเจ็ดคณะจากยี่สิบสามคณะนะคะ
คือคณะทำงานค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันดีเซลและพลังงาน

แล้วก็จะมีประเด็นภัยแรงก็เลยจะตั้งขึ้นมา

คือปัญหาเรื่องของความไม่สงบทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

คณะทำงานเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล

และ เจ็ด การแก้ไขปัญหายาเสพติด
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจกับสังคม
ปากท้องเนาะ ครับใช่คือเรื่องปากท้องแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของ ประชาชนค่ะ
น้ำค่าไฟค่าน้ำมันยาเสพติด
แล้วก็เรื่องของภัยพิบัติต่างครับผม
การตั้งคณะทำงานเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทางออกของทุกพัก

จะได้กันกลองเป็นนโยบายร่วมกันในการแถลงต่อรัฐสภา
แล้วก็นำไปปฏิบัติในฐานะฝ่ายบริหาร
แล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ
เราก็ถามว่าตอนนี้ที่มีการไปเจรจาพูดคุยกับสว
เป็นยังไงบ้างแล้วมีอัปเดตอะไรไหม

คุณพิธาก็บอกว่าอืมก็พูดคุยนั่นแหละ

เป็นการพูดคุยก็อยากจะพูดคุยเพื่อรักษาระบบของประเทศนี้ให้ได้
มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นการรักษาระบบของรัฐสภา

ที่ผ่านมาคณะเจรจาก็มีการพูดคุย
แล้วทิศทางเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะดี

นักข่าวก็ถามว่าแล้ววงเจรจาวันนี้
ได้ข้อสรุปเรื่องประธานสภาไหม

ได้ไหมตกลงก้าวไกลเพื่อไทยเอาไง

เข้าวงประชุมกับเขาด้วยป่ะคะเนี่ย

เขาไม่ได้บอกแล้วนะว่าจะต้องเป็นของใคร

ถ้าสมมุติคนดูข่าวการเมืองคุณดูดีนะฮะ
ตอนแรกก้าวไกรบอกจะต้องเป็นของก้าวไกล

แล้วมันยังมีเกณฑ์ทหารอีกล่ะ

ล่ะเขาบอกว่าเอาละตอนแรกๆจะต้องเป็นของก้าวไกลอ่า

แต่วันนี้ไปประชุมกันที่พักของคุณวันนอร์

พักเพื่อไทยต้องให้ก้าวไกลก่อน

ก้าวไกลกับเพื่อไทยจะพิจารณาร่วมกัน

ใช้คำนี้ค่ะคือจะพิจารณาร่วมกัน
แม่แล้วอย่างนี้คนหลายคนสงสัยว่ามันจะเป็นแบบ

ฉันไปไปเลี้ยงหลานไปเลี้ยง

ก็ไปเล่นเล่นเล่นเด็กน่ารักจริง

จริงก็อยากรู้ว่าเป็นคนข้างนอกได้ไหมที่ไม่ใช่สองพักนี้
บางคนเขาก็มองไปถึงว่าคุณวันนอร์ก็ได้
อาจารย์วันนอร์เนี่ยเคยเป็นประธานรัฐสภามาก่อนแล้วอยู่ที่ความเหมาะสม

คำตอบคือพักเพื่อไทย

พรรคก้าวไกลคือแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลถูกต้องไหม และ ค่ะ

ก้าวไกลก็ไม่ได้บอกก้าวไกลจะต้องเป็นประธานสภา
แต่จะเป็นการพิจารณาร่วมกัน

อาจจะไม่ใช่ของคนทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยเลยก็ได้

อาจจะเป็นอาจารย์วันนอร์เพราะว่าอาจารย์วันนอร์ เขาออกมาพูดแล้วเขาไม่รับ

แต่ในที่สุดอาจจะเป็นคุณหญิงสุดารัฐก็ได้ เออ ก็ไม่แน่

จะต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ทั้งแบบเขตคือโอเค

อย่างเช่นของเพื่อไทยมีสาม ก้าวไกรมีหนึ่งเดียว
คือคุณพิธาก็ต้องไปลุ้นกันดูต่อว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ประธานสภาผู้แทนรัศดร
คือสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นแบบ

ถ้าสมมุติว่าประธานรัฐสภาเนี่ยแบ่งกันคนละสองปีได้ไหม

ก็ได้แต่ก็ยกยกใหม่อยู่มันเพื่ออะไรอะ
แต่วันนี้คือนายกอะยังอีกนาน

พี่ว่าอาจจะเลยสิงหาด้วยอาจจะเลยไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์
เพราะว่าถ้าสมมุติโหวตครั้งแรกไม่ผ่านล่ะ
ถ้าสวเขาไม่ยกมือล่ะมิ้น
ถูกต้องป่ะ อย่าลืมนะ ใช่
พี่ไม่รู้อะไรเลยสมมุติสวเขา

ก้าวไกรเขาบอกว่าไงสวเขามีเต็มที่อยู่ยี่สิบคน
แต่สวจริงมันจะต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่
ของก้าวไกลที่ต้องการใช่ไหม คะหก สิบ ถูกห้า สิบ ห้าสิบหก

ไหนก่อน ครึ่งร้อย เนี่ยเขาก็เลยเดินหน้า
จรจากันอยู่แต่ว่าที่คุณพิธาพูดวันนี้ก็คืออะเรื่องตำแหน่ง
ประธานสภาอย่างที่พี่มดบอกก้าวไกลกับเพื่อไทยจะพิจารณาร่วมกัน
แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญกว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องว่าใครจะนั่งตำแหน่งไหน
ประธานสภาจะต้องเกิดก่อนทุกอย่าง
เดี๋ยวกรกตจะเริ่มรับรองแล้ว สอสอสส
กรอบของการรับรองของกรกตมีอยู่หกสิบวัน
ใช่ค่ะ ถูกต้องไหมฮะหลังจากกกตรับรอง
สเต็ปต่อไปคือการเปิดสภา เปิดสภา ถูกต้อง

พอเลือกได้เสร็จปุ๊บเปิดประชุม เปิดประชุม
แล้วถึงจะเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายว่าสเต็ปแรกคือเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง
กตรับรองหมดแล้ว ตอนนี้มันเข้าสู่อาทิตย์ที่สามแล้วของการเลือกตั้ง แล้วก็จะต้องเปิดสภาแล้ว เปิดสภาปุ๊บเลือกประธานเพราะฉะนั้นตำแหน่งแรกที่ต้องเลือกคือจะต้องสรุปเรื่องประธานรัฐสภาให้จบก่อน โอเค อ่า อ่า
มาให้ได้ก่อน มีคำถามจากทางบ้าน
เขาว่าไงฮะอยากถามคุณมดดำว่า
ดิวรับมีจริงไหมคะ ดิวรับไม่รู้ว่าพี่จะไปรู้ได้ไงอะ
ฉันก็มีแต่ไปอุ้มเด็กแฝดนะ เออ

ก็เมื่อวานที่เขาทั้งคู่เขาก็บอกมาหมดแล้วไงว่า

ก็รู้จัก เขาสนิทกับคุณต๊อป ใช่ไหม

อย่างคุณเศรษฐาเขาไปเปิดธุรกิจอสังหาอยู่ที่อังกฤษ

ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เป็นอดีตนักธุรกิจมาก่อนที่จะลงเวทีการเมืองแบบเต็มตัว

แต่คนเยอะขนาดนั้นคงขนาดซุบซิบกันคงได้ยินนะ

แต่ตอนนี้สำคัญเขาให้ความสำคัญทั้งแปดพัก
คือดูเรื่องของคณะทำงานเพื่อเตรียมพร้อมที่จะทำงานให้ได้เร็วที่สุด โอเค
แล้วก็อย่างที่บอกรอกรกตรับรองสอสอให้จบก่อนดีกว่า

ตยังไม่ได้รับรองนะ ดิวรับยังไงน้อง ใช่

ตอนที่นักข่าวไปถามดูบอลหรือเปล่า
ถามบิ๊กตู่ นายก

ตอนนั้นที่ไปลงหาเสียงอะ นี่ หรือไม่ ขุนค้อนแบบ เฮ้ยหรือว่าแกเชียร์เวสต์แฮมมะ ขุนขุนค้อนนะขุนค้อน สัญลักษณ์นี้เออ นี่นี่นี่ เออเออเออ เป็นไปได้ นะเขาฐานสอง
ครั้งแกก็ทำอย่างนี้สองครั้ง อืมอะบิ๊ก

จริงหรือเปล่านี่ที่เขาไปดูบอลกันที่
กฤษไปเจอที่สนามของเลสเตอร์อะบิ๊กป้อมบอกว่า เออ ผมเสียใจแทนคนไทยทั้งประเทศนะฮะเสียใจเรื่องอะไรบิ๊กป้อม ฟังหน่อยดีกว่าพี่อยากฟังเสียง
เลสเตอร์แพ้ เออ อยากฟังเสียงบิ๊กป้อม เมื่อวานเห็นคน บิ๊กแป๊ะไปด้วยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ไม่เกี่ยวกับลุงป้อมเขาไปดูส่วนตัวใช่ไหม เห็นไปเห็นไปคุยกับคุณเศรษฐาคุณอนุทินด้วย ผมจะไปรู้เรื่อง ไม่รู้ไม่รู้ต้องไปถามแป๊ะดู ตอนตอนนี้ลุงป้อมให้
กำลังใจการจัดตั้งรัฐบาลยังไงไหมคะก็คือตาม ตามธรรมเนียม ก็ ว่าไปตามกติกา ว่าไป
ตามกติกา แล้ว เขาเขาไปคุยกันไม่มีดีลลับใช่ไหมครับท่านอะไรนะ
ไม่มีดีลลับใช่ไหมฮะ ไม่มีฮะ ป้อมกับลุงตู่นี่จะจะจับมือกันเพื่อรวมคะแนนเสียงให้ได้พรรคไปต่อรองไหมฮะ ต้องไปถามตู่

แปลว่าอะไรอะ ไม่รู้เรื่องเออ
แปลว่าอะไร แม่ อ่าฮะ

หวาน โอเคหวานเจี๊ยบ นะเอาละนั่นคือเรื่องจบไปแล้วถูกต้องไหมฮะ
ก็คือว่าบิ๊กป้อมก็ยืนยันอีกเสียงแหละว่ามันไม่มีดีลลับ
ส่วนอดีตพบตรพลตรวจเอกจากทิพย์คุยอะไรกัน

บิ๊กป้อมบอกอยากรู้ไปถามตู่สิอยากรู้ไปถามแป๊ะสิ ก็ไปถามเขาถามอะไรผม ใช่

เออไปถาม เขาไม่รู้
แต่ว่ามีคอมเมนต์จากบิ๊กตู่นิดนึงเหมือนกันนะคะ
คือมันมีประเด็นเรื่องที่ว่ามีเอ่อ
องค์กรต่างประเทศเขาลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ก็จะเห็นว่าทางว่าที่รัฐบาลชุดใหม่แล้วกันเน

ซึ่งมิตุก็บอกเหมือนกันว่าคือณตอนนี้
การดำเนินงานมันก็มีการดำเนินงานกันอยู่บ้างแล้วแหละ
เพราะฉะนั้นคือใครจะทำอะไรเนี่ยก็ทำได้
ก็เป็นสิทธิเสรีภาพมันเป็นสิ่งที่ทำได้
แต่ว่าว่าที่รัฐบาลใหม่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาล

หรือว่ามาให้ข้อมูลก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะ
ก็หมายถึงว่ามันยังไม่ได้ถึงอยู่ในหน้าที่

และคณะกลางก็ยังอยู่กับรัฐบาลปัจจุบันนะครับ

วันหน้าเดี๋ยวทางรัฐบาลก็เตรียมข้อมูลต่าง

นะผมสั่งการไปหลายครั้งแล้วล่ะย้ำไปละทุก
ทรวงเรามีแผนงานโครงการที่ดำเนินการไปแล้ว

รัฐบาลใหม่เขารับทราบนะจะได้ไม่มีปัญหากัน
คือมันเขาก็ไม่ได้ตอบว่ามันผิดหรือถูก
ทำได้คือทำได้ แต่ ทำได้ แต่มันไม่ควร
คือเอาอย่างนี้มันก็เลยอะมันมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกป่ะ

ถ้าสมมุติเอาตามภาษาคือคนที่เข้าไปทำงานใหม่
ก็อยากจะรู้ที่มาที่ไปครับหรือเปล่าคือเขาอาจจะมองว่า
ถ้าคุณไปขอข้อมูลอาจจะได้แต่ถ้าเรียกบอก
พี่เช้ามาให้ข้อมูลหน่อยสิอาจจะไม่เหมาะสม
เก็ตไหม อ่า อ๋อด้วยความตำแหน่งยังไม่มี

แต่วันนี้คุณพิธาก็ไปงานไพรมันอะไรก็แล้ว

เขาบอกว่าความสนุกของการฟังข่าวนี้

เป็นโปเกมอนกันได้ไหมเคยเห็นกันบ้างไหม พี่เคยเห็นไหม เคยสิ พี่เคยเห็นรถบรรทุกใหญ่ๆมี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
ได้ระยะไกลจะเกินร้อยตันก็เกินไปเลย
ผ่านฉลุย เออเนี่ย first class แต่ถ้าเป็นตัวการ์ตูน
แบบชินจังกังฟูแพนด้าใจแอนอะไรอย่างเงี้ย เคลียร์ ใจแอน

วิ่งในพื้นที่ที่มีปัญหา ข้อพิพาทวิ่ง

เพื่อเป็นการผ่อนปลนโดยไม่ถูกเรียกตรวจ
เห็นปุ๊บผ่านปั๊บเห็นปุ๊บผ่านปั๊บอย่างนี้

รูปตัวการ์ตูนค่ะคาแรคเตอร์ใจแอ้นชินจังเรื่องอะไรก็แล้วแต่
สงสารน้องเนอะอยู่ดีก็เอามาให้ทำไม่ดีอะ
แต่ถ้าสมมุติเอาจริงพี่ถามจริงสมมุติเขาไปปั๊มกันเองอะ
ไม่อันนี้กรมทางหลวงเขาบอกอยู่แล้วค่ะว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำไอ้สติ๊กเกอร์นี้
เขาก็คือไปสั่งทำกันเองนั่นแหละแต่รู้กันไหม
เนี่ยจ่ายคันละเจ็ดพันต่อเดือนบรรทุกได้หกสิบห้าตันเคลียร์กับทางหลวงจ่ายเพิ่มสอง
ใช้ได้สองถึงสามเดือนต่อครั้งนะฮะ ปรากฏว่าอย่างที่บอกว่า ครับ
ถ้าสมมุติมีสติ๊กเกอร์พวกเนี้ยก็จะเป็นแบบ วี วี ไอ พี
เข้าใจป่ะ วันนี้พบตรนะฮะพบตร.
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้สั่งการให้พลตำรวจเอกวิศนุประสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้สิอย่างเร่งด่วนที่สุดนะครับ
พร้อมกับเน้นย้ำว่าหากพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวข้อง
ให้ดำเนินการทางวินัยแล้วก็อาญาอย่างเด็ดขาด
ถึงเมื่อวานเนี่ยพบตรบอกว่าถ้าตำรวจอะไรนะเงินเดือนไม่พอ
ก็ให้ลาออกไปซะไปหาอาชีพอื่นทำซะ
ล่าสุดครับพลตำรวจเอกวิศนุเปิดเผยว่าการดำเนินการตรวจสอบในครั้งนี้
จะเป็นคดีแรกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่จะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงฮะแล้วก็ดำเนินการทางวินัย
ข้าราชการตำรวจตามพรบตำรวจฉบับใหม่
โดยมีคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนข้าราชการตำรวจ
เป็นผู้พิจารณากันกรองแล้วก็จะมีความเข้มข้นต่างจากเดิม
โดยก่อนหน้านี้จะพิจารณาผลการตรวจสอบ
เฉพาะคณะกรรมการที่เป็นตำรวจด้วยกันถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อะไรเกิดขึ้นสังคม
สังคมตั้งข้อสงสัยและสิ่งหนึ่งความมั่นใจความเชื่อใจของประชาชน
ขาดหายไปครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบครั้งนี้
อยากให้สังคมมั่นใจในการตรวจสอบเพราะอะไร
จะเป็นการพิจารณาจากหลากหลายภาคส่วน
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยฮะ
ซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่เราพูดว่าเหมือนจับโปเกมอน

แต่ประเด็นที่ที่คนไม่พอใจกันก็คือ

ผู้ประกอบการไปจ่ายสวยตำรวจ
จ่ายสวยเสร็จปุ๊บบรรทุกเกิน

ก็เอาเงินเราไปซ่อมแล้วใครกิน
ประชาชนไม่ได้อะไรเลย คนก็เลยรู้สึกว่าแบบโหมันมันต้องเอาให้เข็ดนะ
มันต้องเอาให้หมดมันต้องล้างบางเลยนะ หรือใครจะมาบอกว่าใช่ครับ
คือจริงแล้วเนี่ยสวยมันเป็นปลายทางใช่ไหม สวยมันเป็นปลายทาง จุดเริ่มต้นคือ
แต่จุดเริ่มต้นมันคือบรรทุกเกิน คุณวิโรจน์สวนเลยบอกว่า อืม
ไม่ว่าจุดเริ่มต้นจะคืออะไร สวยต้องไม่ใช่ปลายทาง ปลายทางต้องไม่เป็นสวยอืม
มันต้องไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นคุณจะมาบอกว่าโอ๊ยนั่นมันปลายทางแล้ว
ไม่ถ้ามันไม่ควรเกิดขึ้นในในการทำงานของเจ้าหน้าที่ไง เนี่ย ครับผม
มันไม่ควรอยู่ในระบบอะ คุณวิโรจน์ก็คือฟาดแล้วฟาดอีกฟาดต่อ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะเป็นรูปสติ๊กเกอร์ที่เป็นรูปต่างเนี่ย
เมื่อก่อนนี้มันเป็นตัวอักษรก่อนนะฮะ เป็นตัวอักษรพยัญชนะไทยนี่เลย อืม
แล้วก็รู้กันเลยรู้กันแล้วก็จะมีเลขเดือนอยู่ตัวใต้ตัวอักษรด้วย
หลังจากที่ตัวอักษรมาเยอะแล้วเขาไปปลอมกันเยอะฮะ
ปลอมตัวอักษรกันแล้วมาแปะหน้ารถบรรทุก
หลังจากนั้นก็เลยผลิตเป็นรูปเพราะว่าปลอมกันค่อนข้างยาก
พอเขารู้ว่ามีการปลอมเขาก็มาแปะก็คือบางคนก็เสียบางคนก็ไม่เสีย

เลขเดือนฮะประจำเดือนอ๋อเดือนไหน

เพราะว่ามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา

เอออาโปเนอะอาโปเรียบร้อยแล้ว สงสาร สงสารตัวเองกันเถอะค่ะภาษีทั้งนั้นเลยค่ะ

ก่อนที่จะไปสงสารตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาไม่มีชีวิต

ที่ต้องจ่ายภาษีไปซ่อมถนนพังตรงนั้น

บางคนเขาบรรทุกหนักเขาไม่กลัวรถพังหรือเกิดอันตราย
กลัวหรอกลูกเขาต้องการกลัวธุรกิจเขาไม่ดี

สุดท้ายแล้วลูกค้าก็จะเลือกเจ้าที่อะได้ราคาดีบรรทุกได้เยอะทำรอบได้หรืออะไรอย่างเงี้ย

เอ้าเรื่องนี้ที่เมื่อวานนี้จริงพี่เมย์ก็เล่าไปแล้วด้วยนะคะ
คือมันเป็นประเด็นที่หลายคนแบบร้องอหอ
มันจำได้เหรอ อ๋อหอนี่ไม่ใช่โอ้โหเลยอะสถานสงเคราะห์
อื้อหือถูกต้อง อ่าได้หมดเลยนะคะ สถานสงเคราะห์เด็ก ที่เขาเรียกว่าเหมือนทารุณกรรม อู้หู ฮะ
ทำโทษแบบทารุณกรรมเด็กเลยอะเพราะว่ามันปรากฏภาพของน้องผู้หญิงใช่ไหมคะ
ที่ใส่ชุดนักเอ่อไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนนั่งอยู่บนชักโครกในห้องน้ำเล็ก
แล้วก็ผมนี่โดนตัดสั้นแล้วก็มีเด็กนอนอยู่ใต้ซิงค์ในห้องน้ำเนี่ย

แล้วคนก็เลยต้องออกมาตีแผลว่าโอ้โหน้องเนี่ยโดนเชือกรัดปากรัดแขนรัดขา
กว่าสองร้อยแปดสิบชีวิตต้องเผชิญความโหดร้ายของสังคม
จากสถานสงเคราะห์เด็กแบบนี้
ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีค่ะ
เปิดเผยความคืบหน้าในเรื่องนี้เพราะว่าได้ลงไปตรวจสอบแล้ว ครับ
บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสอบเด็กทั้งเก้าคนแล้ว
ซึ่งก็เป็นการสอบตามมาตรฐานวิชาชีพ
คือต้องมีสหวิชาชีพมีอายการและตำรวจร่วมกันสอบ
มีการเก็บพยานหลักฐานทางกล้องวงจรปิด
ผู้ก่อเหตุตำรวจก็สอบสวนแล้ว
รับสารภาพนะคะว่าทำจริง
นี่ค่ะตามนี้เลยเนี่ยก็ทำจริง
แล้วก็เป็นเขาบอกมันเป็นกฎไงที่ตกลงกันไว้
ขโมยของโดนเข้าห้องมืดหลบหนีโดนเข้าห้องมืด
แล้วก็อันนั้นอะไรนะที่โดนให้นอนในห้องน้ำอะอ๋อ

อันนี้เด็กนะถ้าคุณฉี่รถที่นอน
คุณจะถูกให้นอนในห้องน้ำจนกว่าคุณจะเลิกฉี่รถที่นอนค่ะ อืม
คือถ้าคุณไม่หายคุณก็นอนอยู่ในห้องน้ำยาวไปเลย

โกนผมจับลงไปอยู่ในท่อน้ำทิ้งดำเขลอะ
มัดมือมัดขาปิดปากขังในห้อง
โอ้โหนี่เด็กนะที่ต้องเจอ คือเด็กเวลาเขาบอกว่าอย่างที่เล่าให้ฟัง

อันนี้คือจุดแปลกที่มันเกิดขึ้นจริงนะ

ตอนนี้เขาก็มีการเขาเรียกว่านำเจ้าหน้าที่เนี่ย
หรือว่าคุณครูพี่เลี้ยงเนี่ยไปไปแบบว่าไปตรวจว่า
ในสภาพของจิตใจเนี่ยว่าปกติหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ต้องรอนะครับผมทางหน่วยงานตรวจนะฮะ
แต่ว่าอันนี้เหมือนกับเป็นการทารุณมากเกินไปหรือเปล่า

ซึ่งคนก่อเหตุยอมรับสารภาพว่าทำจริงแล้วบอกว่า
เสียใจที่มีแนวคิดแบบนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดออกหมายจับ
ต้องดูว่าความผิดจะอยู่ในขั้นไหนบ้าง
ข้อกล่าวหาเบื้องต้นเดี๋ยวจะดูว่าเข้าข่ายพรบคุ้มครองเด็กข้อไหนอย่างไร

แต่ที่แน่คือผู้ก่อเหตุจะต้องถูกดำเนินคดี
ส่วนเด็กทั้งเก้าคนตอนนี้อยู่ที่บ้านพักเด็กและสตรี

มีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพคอยดูแลเยียวยาทางด้านจิตใจนะคะ

แต่ประเด็นก็คือว่ามีที่นี่ที่เดียวไหม

แล้วสถานสงเคราะห์เด็กอื่นเขามีบทลงโทษ
แบบไหน คือเอาง่ายมันแล้วแต่แต่ละจุดอะ
อันนี้คือมีคนมาร้องเรียน
แต่แต่ละที่ที่อื่นเป็นยังไงบ้างเราก็ไม่รู้ไง
อืม แต่ก็ต้องฟังความสองฝั่งด้วยนะ
ต้องดูพฤติกรรมของน้องที่อยู่ในนั้นด้วย
ว่าบางคนนี้ก็แบบมีพฤติกรรมที่รู้สึกว่า

ดื้อก็ต้องมีมาตรการที่มันลงโทษ
ไม่คือดื้อก็สอนได้
ลงโทษก็ลงโทษได้มันได้แหละ
แต่ว่าคุณต้องดูก่อนว่าคำว่าลงโทษอะ
คุณขยายมันออกมาลงโทษเนี่ยลงโทษอย่างไร
ลงโทษแบบนี้ที่จะไปนอนในโครน

บทลงโทษไหนที่ผู้ใหญ่รับไม่ได้หรือทำเองไม่ได้

ถูกไหมถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นคุณบ้างอย่างนี้

นอนทุกคืนถ้านอนได้ลองดู
หรือถ้าคุณมัดปากมัดมือมัดเท้าตลอดเวลา

ส่วนมากก็ส่วนมากก็เป็นกักบริเวณหรือแบบ

กักบริเวณหรือคือมันต้องเป็นการสอนอะ

ลงโทษก็ลงโทษแต่คุณก็ต้องสอนให้เขาเข้าใจว่า

ทำไมเขาถึงต้องถูกกักบริเวณหรือว่าถูกงดค่าขนม
หรืออะไรหรือต้องไปโดนทำความสะอาดหรืออะไรอย่างนี้

หรือมันต้องมันก็ต้องบอกให้มันเข้าใจกัน
ไม่ใช่แบบอุ๊ยอันนี้มันไม่มีเหตุผล

นะครับผมนะฮะด้วยจิตใต้สำนึกแล้ว
พี่ว่าน่าตัดสินด้วยจิตใต้สำนึกได้
ว่าไหนมันควรไม่ควรอันไหนรุนแรงเกินไปนะครับ
อันนั้นที่สถานสงเคราะห์

ตบหน้าลงโทษเด็กมหนึ่งครับ
คุยกับเพื่อนตอนเรียนแก้โจทย์บนกระดานไม่ได้

ใช้มือตบไปที่หน้าของน้องนักเรียนอย่างแรง
ได้ยินเสียงชัดเจนมันยังทำได้ไหม

โรงเรียนโพไซพิทยาคารอุบลนะครับ
อากาศว่าร้อนแล้วเนี่ยครูร้อนกว่า
มหนึ่งเพิ่งเข้าเรียนต้องมาเจอครูแบบนี้

ล่าสุดครับดรกนิษฐาทองเลิศนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา
อุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ

ว่าที่ร้อยตีหญิงกรอบสมุทรนะครับศรีดา
ผู้อำนวยการโรงเรียนโพไซพิทยาคาร
ได้รายงานว่ามีครูของโรงเรียนนะครับได้ลงโทษนักเรียนชั้นมหนึ่งครับ
ในชั้นเนี่ยชั้นเรียนคาบที่สามเวลาสิบโมงสิบนาที
ถึงสิบเอ็ดโมงนะครับของวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม
เมื่อได้รับแจ้งจากนักเรียนเนี่ยทางผู้บริหารแล้วก็คุณครูเนี่ย
มีผู้ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้ขึ้นไปรับนักเรียนที่ชั้นเรียน
เพื่อมาสอบถามนะครับถึงเหตุการณ์ของการลงโทษ
ทราบว่าจังหวะที่คุณครูสอนหนังสืออยู่นั้นเนี่ย
นักเรียนเนี่ยผู้ถูกลงโทษได้พูดคุยกับเพื่อนครับ
เมื่อครูพบเห็นเนี่ยจึงเรียกนักเรียนออกมาหน้าชั้นเรียน
แล้วก็ให้นักเรียนทำโจทย์ตัวอย่างบนหน้ากระดาน
แต่นักเรียนทำไม่ได้จึงได้ตบหน้านักเรียนไปหนึ่งครั้งฮะ
สำหรับครูที่ลงโทษนักเรียนเนี่ยผู้อำนวยการโรงเรียนสอบถาม
แล้วก็กล่าวว่ากล่าวตักเตือนพร้อมกำชับ
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ
และได้แจ้งคุณครูที่ลงโทษไปพบผู้ปกครองที่บ้านนะครับ
เพื่อปรับความเข้าใจรวมถึงให้ขอโทษนักเรียนนะครับ
ขอโทษผู้ปกครองพร้อมทั้งมอบเงินค่าทำขวัญในเบื้องต้น
ซึ่งครูที่ลงโทษได้พบกับผู้ปกครอง
แล้วก็เยียวยาค่าทำขวัญไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ว่า
เอ๊ะลงไม้ลงมือกับเด็กได้ไหม
นะครับตบหน้านักเรียนเสียงดังมาก

ก็ทำร้ายร่างกายนะคะ อือฮึว่ากล่าว
เมื่อก่อนเป็นเรื่องปกติอ่าเข้าใจป่ะ เมื่อก่อนยิ่งกว่านี้ก็มี ตบหน้าเนี่ยนะพี่มด

แต่วันนี้เมื่อมันมีสื่อโซเชียลแล้วมัน

ถูกต้องมันก็จะจะอยู่ในกรอบที่แบบไม่รู้จะไปวันนี้โลกมันอิสระเสรี
เพราะฉะนั้นไอ้การที่นำนำเสนออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีผล

พี่เชื่อว่ามีต่างจังหวัดก็มีเยอะ
แต่อยู่ที่ว่าเรื่องเหล่านี้มันจะตีแผลได้ถึงไหน
มันมีมาตลอดแหละแต่หมายว่า แต่สิ่งมันคือมันสิ่งไม่ไม่ดี มันมีมาตั้งนานละ
มันเป็นสิ่งที่ผิดเราเชื่อกันในสิ่งที่ผิดเหมือนเมื่อก่อนเนี้ย
อะการที่เราโตกันขึ้นมาอย่างนี้ผู้ใหญ่ถูกเสมอ
เข้าใจป่ะเราโตมากับผู้ใหญ่ถูกเสมอ
ซึ่งวันนี้โลกไม่ใช่แล้วไงลูกผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ถูกเสมอ
บางทีเด็กรุ่นใหม่อาจจะมีความคิดมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไป
ต้องเอาเหตุและผลมาตัดสินกันนะครับ
แต่ทุกคนก็โดนแหละกินขนมในห้องหรือพูดอะไรอย่างนี้
เมื่อก่อนแค่แบบพูดคุยกันก็โดนตี
แต่มินเอออาจจะมีแบบตีแขนบ้างอะไรอย่างเงี้แต่มินไม่เคยไม่เคยโดนตบหน้า
เมื่อก่อนนี้การตีนี่เป็นเรื่องปกติเนาะ
เป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่าโลกโซเชียลเราไม่ได้เห็นไง
เอางี้ดีกว่าเขาบอกต่างจังหวัดไอ้การตีหน้าเสาทงเป็นเรื่องปกติ
แต่ทุกวันนี้คืออะไรมันคือการประจาน

ถูกป่ะเธอโตมากับการโตตีหน้าเสาทง
หนูเนี่ยก็คือเมื่อก่อนชอบดูละคร
แล้วก็ชอบเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังแล้วก็แสดงไปด้วย
แล้วครูก็มาเห็นครูก็ไปฟ้องเวลาวันที่มันรับสมุดพกอะ

เอางี้ดีกว่าไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยหรอกวงการบันเทิง แต่ก็ไม่

อ่า สองชอบคุยในห้องเรียน

เราชอบแสดงเป็นอะไรนะนุ่นวรนุษย์กับอ้ำพัชราภาตบกันไง

หรือก็ไปทำความสะอาดห้องเรียนตอนหลังเลิกเรียน

อะไรอย่างเงี้ยเคยทีนึงคือนั่งบนโต๊ะเรียน

นี่ยังซอฟต์แบบเมื่อก่อนรู้โตมาคือแบบเมีย แต่อย่างเพื่อนผู้ชายมันแรงแรงเขาก็โดนหนัก
คือเอาง่ายเมื่อก่อนออกทีวีกระเทยออกทีวีไม่ได้

เราก็กลัวเนอะวันที่พ่อแม่มารับสมุดพกฉันต้องโดนแน่

นางก็เรียกผู้ผู้ปกครองมาเจอส่วนตัวเลย

แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยมีพฤติกรรมแบบอย่างมนุษย์เบี่ยงเบนใช่ไหม

บอกว่าเนี่ยเธออย่าเป็นเลยภาคภูมิชื่อจริงภาคภูมิ

เออบอกฉันว่าหน้าเธอไม่เหมาะเลยอย่าเป็นเลยกระเทยอะ หน้าไม่เหมาะ

อะไรฉันแค่โดดหนังยางตอนพักเที่ยงเองก็ไม่ได้บิดเบียนเวลาเรียนนะ

อย่าไปว่าอะไรมันก็ไม่มีอะไรผิดและไม่มีอะไรถูกหรอก

เมื่อก่อนรุ่นเราโตมาพ่อแม่ตีลูกเนาะ

ไม่หรอกมินว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเราอาจจะรู้จักแค่วิธีเดียว
ในการที่จะสั่งสอนให้คนเอ่อ

มันเรียนรู้ไงว่ามันมีวิธีหลากหลายกว่านั้น

คุยอะไรแบบนี้ไง ก็เลือกใช้วิธีที่เหมาะสมที่สุด มากกว่ากัน

มาคุยเรื่องมิ้นมิ้นเล่าเรื่องโดนโดนตีอ่า

แต่รุ่นของมิ้นปุ๊บรู้สึกโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่มาก

เพราะแองจี้เธอไม่ได้ต่างจากฉันเยอะค่ะ โอ้ต่าง

เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแหละแม่
ขออนุญาตบอกก่อนแล้วกันวันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็บอกเลยนะฮะ
ตอนนี้กรุงเทพมหานคร
เตรียมสถานการณ์ฝนในกรุงเทพกว่าเยอะเหมือนกัน

บางพื้นที่ตกแต่คราวนี้เราได้รู้จักเขาว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าเป็นยังไง
ถูกอุ้ยตาย นี่นะภาพตอนนี้มันก็เป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ
มีการรายงานว่าจากสำนักการระบายระบุว่า
มีฝนสองกลุ่มประกอบด้วยฝนที่พัดมาจากทิศตะวันออกของกรุงเทพ
คาบเกี่ยวพื้นที่ราชกระบังเขตประเวทและสวนหลวงเนี่ย
เคลื่อนตัวสู่ทิศตะวันตกกับอีกสิ่งหนึ่ง
ถ้าใครอยู่แถวดอนเมืองคือกลุ่มฝนในเขตดอนเมืองเขตบางขุนเทียนเนี่ย
ประมาณสักห้าทุ่มนะฮะยี่สิบสามนาฬิกาโดยเฉพาะเขตบางขุนเทียนเนี่ย
ปริมาณฝนสูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่มิลลิเมตร
เพราะฉะนั้นลักษณะตกแช่เป็นเวลานานนะครับ
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบได้แก่เขตสวนหลวง
ประเวทคลองเตยวัฒนา
ขนาดนี้เขามีการเฉลี่ยเกินหกสิบมิลนะฮะ เกินเฉลี่ยเนี่ยเกินหกสิบมิลลิเมตรขึ้นไป
อย่างไรก็ตามสามสิบพฤษภาคม

เพราะจากเดิมเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยพร่องน้ำไปในคลองเปรมถูกต้อง

แต่ปริมาณฝนเมื่อคืนเนี่ยมีมาก

พอแถวบ้านเธออยู่แถวคลองปลาปลา

ตอนนี้ระดับรองรับที่เตรียมไว้เลย

โดยเฉพาะเขตดอนเมืองย่านช่างอากาศอุทิศ
ตอนนี้ก็มีการเร่งระบายน้ำในคลองเปรมออกโดยเร็วที่สุด

ทุกพื้นที่มีการปรับปรุงที่ดีขึ้น

แต่เราต้องยอมรับน้ำไม่ท่วม

แล้วก็ต้องยอมรับปริมาณฝนไม่ได้น้อยนะ

ถือว่าเป็นการเริ่มต้นรับฤดูฝน

ขอยืนยันว่าตอนนี้กรุงเทพมหานคร
พร้อมรับมือกับสถานการณ์อย่างเต็มที่

ในระดับเขตแล้วก็ส่วนกลางนะฮะ
อืมนะฮะ ว่าล่าสุดที่พี่เชาวมาเนี่ยคือดอนเมือง วงสว่าง
สายไหมวัชรพล
คลองห้าปฐุม โอ้โหน้ำเยอะมากฮะตอนนี้
คุณผู้ชมบอกคลองห้าปฐุมน้ำท่วมแล้ว

แล้วก็รามอินทราไม่ตกแต่ฟ้ามืด สายไหมตกหนัก ครับ

สี่แยกวงสว่างบางซื่อมีฝนตกลงมาหนักมากค่ะตอนนี้

เศรษฐีใหม่นี้เขาบอกว่าถูกรางวัลวันนี้

ที่สารเจ้าพ่อเสือใช่ไหม เป็นสารเจ้าพ่อเสือองค์ใหญ่ ครับ ฮะ
ที่จริงสารเจ้าพ่อเสือนี่ก็บอกใครที่แบบว่าปีชงอืม
คุกโศกโรคภัยถ้าไหว้ดีเนี่ยหมดนะครับผมปรากฏเฟซบุ๊กนะฮะ
นิธิธนาคารเพิ่มบุญการกุศลสารเจ้าพ่อเสือองค์ใหญ่เนี่ย
เขาเผยแพร่ภาพของคลิปของเศรษฐีรายใหม่ อืม
อันนี้เป็นร้อยล้านนะฮะ หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาท มันมีจริงๆไหม โอ้โห สิบเก้าใบ
มันมีจริงๆไหม ฮะดูฮะ ฮะ คือในแอปเป่าตังค์ใช่ไหม เขาว่าอย่างนั้น นายสุภสรรหนูสวัสดิ์ผู้โชคดี ถูกในแอปเป่าตังค์ ใช่ ครับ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
รู้วันด้วย ในวันนั้นน่ะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง
จึงไปหาซื้อเลขที่แอปเป่าตังค์ครับเขาบอกพอถูกเนี่ย
แล้วไม่ถูกธรรมดา รางวัลที่หนึ่งสิบเก้าใบ อืม โอ้โหทะลุ
เจ้าช่วยกล้วยทอด หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาท ทะลุเลยฮะ อืม
ตกใจฮะทางเพจมูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญก็ได้โพสต์ภาพเลขหางประทัดสาม
ที่ผู้โชคดีแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็แน่นอนเป็นพิธีการจุด
จุดบนบานสารเก่าอะเนาะ หวังว่าจะได้เป็นเศรษฐีใหม่กัน อืม
สามตัวนั้นคือเลขอะไร สามเจ็ดสอง นี่ฮะ โอ้โห อืม
หกเก้าสามเจ็ดสอง อืม แต่ประกาศแล้วรับรองว่าไม่ออก
อาจจะเป็นแบบสลับเลขไหมเก้าสองอะไรอย่างนี้บนล่างอย่างนี้ไหม
ก็คือเลขมีอยู่ในในนี้ก็คือเล่นเอง แต่ที่เอาง่ายนะ
แต่รถเด็กจนโตอันนี้ไม่รู้จะออกหรือเปล่าหกสองแปดหนึ่งห้า
จดไว้บ้างนะทีมงาน ว่า เดี๋ยวดูซิใกล้ๆจะอะไรออก หก สอง
แต่อีกหนึ่งประวัติการ พุ่มพวง ทุก ทุกครั้ง คืออ่าแม่ พึ่ง
ที่ถึงเวลาของคุณพุ่มพวงถึงวันของคุณพุ่มพวง
ต้องมีเลขออกหมดเลย แล้วเขาบอกเวลาที่จะไปขอแม่พึ่ง ใช่ครับ เลขแม่พึ่งใช่
เมื่อก่อนสมัยทำมูไนท์เคยคุย จะต้องไปขอที่สารากลางริมน้ำนะ
เขาจะมีอยู่สองจุด เขาบอกแม่พึ่งอยู่ที่นั่น
เขาบอกแม่พึ่งอยู่ที่นั่น แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังได้เลขกันอยู่เลยนะ ฮะ
ถูกต้องนะฮะน้องเปาวลีไปบ่อยมากนะครับผมแต่งหน้าเปลี่ยนชุดแม่พึ่งครับ
พุ่มพวงดวงจันทร์วัดทับกระดานครับเตรียมจัดงานลำลึก สามสิบเอ็ด ปีครับ
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณหุ่นราชินีเพลงลูกทุ่ง
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ครับสารากลางน้ำอย่างที่น้องมดบอกนะฮะ
วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีครับน้องเพชรพักวัฒน์ครับ
ลูกชายคนเดียวของแม่พึ่งนะครับผมพร้อมด้วยสลักจิตดวงตา
จันจวง และก็ดวงใจนะครับได้เข้าเตรียมจัดงาน
วันลำลึกราชินีนักร้องลูกทุ่งครบรอบสามสิบเอ็ดปี
ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ
โดยน้องเพชรและครอบครัวครับนำเอาเสื้อผ้าชุดใหม่
เป็นชุดสารีนะครับสีฟ้า

และนำเครื่องประดับมาเปลี่ยนให้กับหุ่นพุ่มพวง
สวยงดงามราวกับมีชีวิตจริง
รวมถึงมีทีมงานช่วยจัดดอกไม้
และสถานที่ให้สวยงามอีกด้วยครับ
สำหรับปีนี้เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตของศิลปินที่มีชื่อเสียงกว่า
คนตลอดทั้งเก้าวันเก้าคืน
ขณะที่แฟนเพลงพุ่มพวงคอหวยแล้วก็นักเสี่ยงโชค
แห่ซื้อเลขเด็ดของพุ่มพวงกันอย่างคึกคัก

เลขวันที่แล้วก็ปีพศที่เสียชีวิต

เลขวันที่จัดงานซึ่งที่ผ่านมา

เมื่อก่อนเป็นดีเจอยู่ทางช่องเก้าใช่ไหม

นะครับลูกชาย เคยมาเป็นนักร้องอยู่แกรมมี่

เป็นเป็น หนึ่งเจ็ดแปดป่ะ พอบอกให้

ค่อยเก็บพรุ่งนี้ก็ได้ เจ็ดเจ็ดแปด
ไม่รู้ดูไม่ออกแม่ อืมที่เห็นนะที่พี่เช้าเห็นนะ
ตอนนี้เจ็ดเจ็ดแปดนะฮะ
อะเพราะฉะนั้นก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับผมนะ
ความหวังหมู่บ้านก็จะบรรจบครบมาอีกหนึ่งครั้งก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เบรกก่อนครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่ช่วงหน้ากันต่อครับ

อืมวันนี้เป็นรูปคุณไอ้หนิงขึ้นศาลเนอะ

เดินทางไปที่สารเยาวชนและครอบครัวกลางจตุจักรนี่แหละ
เพื่อไกลเกลี่ยพูดคุยกับคู่กรณี

แต่คู่กรณีเขาส่งทนายความมานะ ซึ่งศาลก็มีการไกล่เกลี่ยอีกครั้งนึงนะสี่กรกฎาคม ตอนแรกเนี่ย คนก็แห่กันไปนี่ฉันอยากเห็นคู่ ค่ะ
เลยคู่กรณีจังเลยไม่ได้เห็นเนาะ ทนายความก็เปิดเผยว่าสิ่งที่คุณหนิงเรียกร้องก็คือความเสียหายที่คุณหนิงได้รับเนี่ยเป็นยอดเงินที่ค่อนข้างพอสมควรนะฮะ แต่ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญสำหรับ ครับ

อันนั้นหนิงว่าเดี๋ยวไว้อยู่ในกระบวนการขึ้นอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วเดี๋ยวหนิงขอให้ให้รอจนถึงวันที่ไกล่เกลี่ยก่อนละกันค่ะเพราะจริงๆนึกว่าวันนี้เนี่ยนัดจะมีการมาเจรจาพูดคุยกันแต่ก็ไม่ได้รับการมาเจรจาพูดคุยยังไงรอให้มีโอกาสได้พูดคุยก่อนละกันค่ะ อันนี้หนิงไม่ได้ฟ้องหย่านะคะอันนี้หนิงฟ้องเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ฟ้องละเมิดกับบุคคลที่สามครับ ฟ้องละเมิดกับบุคคลที่สาม ค่ะ ตรงในส่วนส่วนเรื่อง
ส่วนตัวของนิ้งเองเนี่ยนิ้งขออนุญาตว่า
อย่างที่หนิงบอกว่าวันนี้ทำหน้าที่ของการเป็นพ่อและแม่ของ ลูกให้ดีที่สุดในเรื่องอื่น
ขอให้เป็นเรื่องส่วนตัวของหนิงก่อนละกันนะคะแต่ว่าในส่วนนี้ก็อย่างที่หนิงบอกว่า
ในการฟ้องคดีวันนี้ก็คือเป็นการฟ้องละเมิดบุคคลที่สามค่ะ อืม
ยังไงล่ะครับคุณมด ก็อันนี้คือเรื่องบุคคลที่สาม อืม
เอาง่ายว่านางก็ต้องยอมรับว่านางมีปัญหาครอบครัวนั่นแหละ
เสร็จแล้วปุ๊บนางบอกเดี๋ยวรอไก่เกลียดแต่วันนี้ที่นักข่าวไปดูกันคือ

ตัวถูกปะ มันต้องมีรอบสอง เพราะ ถ้าเกิดเขาให้ไกลเกลี่ยแสดงว่า ก็ให้ไปไกลเกลี่ยถ้าเกิดไม่ได้ค่อยมาอีกทีหนึ่งถูกไหมค่อยเข้ามาสอบสายอีกทีเนาะ อืมอืม อืม ใช่ ถูกต้อง ครับสี่กรกฎาคมอีกทีหนึ่ง นะครับผม นะฮะอะมาถึงเรื่องราวของคุณหยาดทิพย์กันบ้างครับผบ.อืมเรือนจำแจงปมร้อนครับคุณหยาดทิพย์นะฮะ
สามีในห้องพบทนายยันไม่มีอภิสิทธิ์ดารานะครับหลังจากที่มีเพจดังออกมา
โพสต์ตั้งข้อสงสัยกรณีหยาดทิพย์ราชปานครับได้เข้าเยี่ยมคุณเมฆรามา
ที่อยู่ในระหว่างการฝากขังพิจารณาคดีนะครับฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่น
การพนันนะครับแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินโดยการเข้าเยี่ยมภายในห้องพบทนาย
ไม่ใช่ห้องเยี่ยมญาตินั่นเองครับจนเกิดคำถามว่าเป็นการใช้อภิษฎ
เหนือญาติผู้ต้องขังรายอื่นหรือไม่ล่าสุดนายนัทนาทีนะครับผมนะ
ทองปลาดนะครับผู้บังคับการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ยืนยันว่าหยาดทิพย์เนี่ยจะมีการเข้าไปเยี่ยมสามีในห้องพบทนายจริงครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยหยาดทิพย์นะครับผมนะจะมาเยี่ยมสามีในห้องเยี่ยมญาติ
มีบางครั้งที่ทนายความของเมฆเนี่ยให้หยาดทิพย์เนี่ยเข้าไปด้วยครับ
ในฐานะผู้ได้รับความไว้วางใจของผู้ต้องขัง ซึ่งจะมีการขออนุญาตเจ้าหน้าที่เป็นขั้นตอนนะครับ
แล้วก็มีการขออนุญาตเป็นครั้งคราวด้วยในส่วนกรณีของทนายความหากจะเข้าเยี่ยมผู้ต้องขังนะครับ
จะต้องมีการยื่นคำร้องขอพบผู้ต้องขังตามแบบที่กรมราชธรรมกำหนดนะครับ
และจะเป็นการใช้ห้องพบทนายการที่ญาติของผู้ต้องขังรายอื่นเนี่ย
จะเข้าไปพบผู้ต้องขังในห้องพบทนายนั้นเนี่ยสามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ
โดยต้องเป็นการดำเนินการจากทนายความเท่านั้นญาติจะไม่สามารถประสานโดยตรงให้กับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ครับ
ก็มีกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์อยู่เพราะฉะนั้นก็ทนายก็บอกว่าเป็นไปตามกฎระเบียบที่เขาตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ

ได้ครับผมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
คนก็จับตาตั้งแต่ที่คุณโต้งทูพีกับคุณพลอยเขาดูเหมือนจะกิ๊กกักเปิดตัวคบหากันใช่ไหม
คนก็ไปจับตาคุณปรางไงเลดี้ปรางว่ายังไง
เพราะว่าเห็นคุณปรางเนี่ยลงเพลงเศร้า
แล้วก็มีที่เป็นคลิปร้องเพลงกลางหิมะ

คนก็ไปกดหัวใจกดอะไรให้เขาเต็มไปหมดเลย

คือคุณปรางบอกว่าคือก็คุยกันแล้วตกลงกันแล้วคือมันก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
แต่ก็เข้าใจแหละว่าทุกคนเป็นห่วงเรา
ก็เลยเหมือนกับว่าส่งหัวใจให้กดอะไรให้
อยากให้กำลังใจคุณปรางบอกขอบคุณจริง
แต่ว่าสภาพจิตใจของคุณปรางตอนนี้คือดีมาก

เอออ๋อหนาวขึ้นตา ครับผม อ่า คือมันหนาว มันหนาวแล้วก็ จริงๆยินดีกับคุณโต้งด้วยเขาบอกว่า
เห็นเขากลับมายิ้มได้เห็นเขามีชีวิตที่เขาแฮปปี้เนี่ย
อันนี้ดีใจกับเขาเพราะว่ามันคือชีวิตที่เขาได้มีความสุขมีรอยยิ้มอีกครั้ง
ในฐานะเพื่อนที่ดีต่อกันมันก็โอเคก็อวยพรให้
นักข่าวก็ถามว่ายากไหมเป็นแฟนเก่าแล้วต้องไปอวยพรให้เขากับคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
คุณปาบอกว่าเราชัดเจนในความสัมพันธ์มาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ว่าเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนเราก็ยินดีกับเขาจริง
แล้วถามว่าแล้วเลดี้ปางล่ะตอนนี้มีใครไหม

ก็ตอนนี้ยังอยากทำงานอยู่แล้วก็รู้สึกว่ายังอยากใช้เวลากับตัวเอง
ยังไม่พร้อมที่จะเอาเวลาวันหยุดเวลาส่วนตัวเนี่ยไปให้กับใคร

ซึ่งเขาก็เข้าใจว่าเรายังไม่พร้อม

ก็เลยเป็นประเด็นอีกนะนะฮะโอ้ครับผม
เอาเป็นว่าแฮปปี้นะคะเขา move on ไปแล้วแล้วเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาแต่ถ้าครูมาช้าไม่มีวันเลิกเร็วนะครับ
แต่วันนี้ต้องเลิกแล้วนะคะไทยรัฐนิวโชว์รออยู่
ครับผมนะฮะไปพี่อุ๋ยรออยู่ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ
เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณภาคภูมิรออยู่นะคะ ข่าวใส่ไข่ อ่า